สวัสดีครับผม ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ อืม สด ให้เยอะ สวยแม่
อะไรคะ ซื้อมาหลายสีเลยเดี๋ยวใส่ทุกวันเลย เสื้อสีสวยมาก

เหรอบอกตัวเองไหมหนุ่ม

เราจะเริ่มเริ่มกันตั้งแต่ต้นรายการเลยใช่ไหม เริ่ม ฮะ
ไอ้ฝุ่นละฝุ่นฝุ่น เนี่ย

โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคทางเดินหายใจคนท้องเด็กอ่อนทั้งหลายเนี่ย
มันมีผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะก็คือเอาง่ายว่ามะเร็งเกิดขึ้นแน่
อีหนุ่มไม่ต้องหัวเราะ อะไรวะก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
คนแชร์ไอ้แคปหน้าจอของ แอปอะไรนะที่วัดอุณหภาพคุณภาพอากาศนะคะ
แชร์กันเยอะมากเลยคือขึ้นถึงสองร้อยกันเกือบหมด
ไอคิว Air หรือ ไอคิว Air ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อเช้าตอนประมาณสักเจ็ดโมงเช้าค่ะ
กรุงเทพติดอันดับสามของโลก เชียงใหม่อันดับสี่
แล้วพอช่วงประมาณสักบ่ายเนี่ยค่ะก็ลดลงมาเหลืออันดับสิบของโลก

เขาบอกว่าตอนนี้พื้นที่สีแดงทั่วประเทศไทยมีเจ็ดสิบจุดนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เขาบอกว่าหลาย ๆ พื้นที่ก็มีการใช้มาตรการ
ราชการเอกชนบริษัทใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ประกาศปิดเพราะว่าเขามองว่าบางทีอาจจะ
เป็นภาระให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองเพราะบางคนต้องออกไปทำงาน
เดี๋ยวไม่มีคนดูลูกดูหลานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าไม่ปิดโรงเรียนแหละก็ให้มาที่โรงเรียน
แต่ว่าจะให้อยู่ในห้องเรียนก็คือให้นักเรียนใส่หน้ากากด้วย
แล้วก็งดทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยเด็ดขาดนะคะเพื่อป้องกันเรื่องของสุขภาพ
ส่วนใครที่แบบไม่สบายจากฝุ่นอะไรอย่างนี้ก็หยุดเรียนได้
เขาบอกช่วงนี้หลายคนก็คือไอเมื่อวานอะมิ้นนั่งรถกลับบ้านนะคะ
คือฝุ่นแบบขนาดกลางคืนแล้วอะ ภาพยังมองมัวอยู่เลย
ออกไปนอกกระจกรถอะค่ะเพราะว่าฝุ่นมันหนาแล้วก็แบบแน่นมากจริงจริง
แล้วเขาบอกว่า สามถึงสี่ กุมภาพันธ์เนี้ยก็คือวันนี้พรุ่งนี้มรืนนี้เนี่ยนะคะ
กรุงเทพและปริมณฑลต้องเฝ้าระวังการสะสมของฝุ่นละออง
เพราะว่าอากาศเนี่ยมันปิดลมก็ต่ำ
ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปคอยตรวจสอบดูกันด้วย
เพราะว่ามันก็จะได้รู้ว่าพื้นที่ที่เราอยู่ตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไง

ก็คือไม่ออกไปในที่โล่งแจ้งไม่ทำกิจกรรมข้างนอก

แต่ว่าหน้ากากอนามัยธรรมดามันก็ไม่ได้นะคะ
ถึงจะช่วยป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้

นั่นตอนน่าจะเป็นตอนเช้าหรือเปล่าเป็นมุมไบอินเดียใช่ไหมคะ

เพราะก่อนหน้านี้เป็นจีนแต่ว่าตอนนี้แปลว่าอินเดียนำโด่งแล้ว

อืมไทยอยู่ที่สิบสามนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ได้คุยกับผู้ว่ากรทมคุณชัชชาตินะคะ
ก็บอกว่าคือตอนนี้ อีกหนึ่งปัจจัย
ที่ทำให้ฝุ่นบ้านเรามันหนักขึ้นก็เพราะว่าลมมันเปลี่ยนทิศทางค่ะ
จากลมตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมคะมันมากลายมาเป็นลมตะวันออก
ซึ่งตะวันออกเนี่ยฝั่งบ้านเรามันคือกัมพูชา
แล้วถ้าจำได้เมื่อประมาณต้นสัปดาห์เรารายงานเรื่องฮอตสปอตหรือว่าจุดร้อนใช่ไหมคะ
คือของบ้านเราตอนแรกอะเจ็ดร้อยตอนนี้เป็นพันสองร้อยแล้ว
แต่ที่เยอะกว่าจริงคือฝั่งกัมพูชามีประมาณเกือบ สองพัน จุดได้
พอลมจากตะวันออกมันพัดมาปุ๊บอะค่ะมันก็เลยพัดเอาควันที่เขาเผาอยู่ที่กัมพูชา
เข้ามาทางบ้านเราด้วยมันก็เลยทำให้สภาพอากาศหรือว่า
เบื้องต้นเนี่ยผู้ว่ากรทมบอกว่า
ถ้าเกิดสมมติว่าฝุ่นมันสูงเกิน เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรต่อเนื่องติดกัน สาม วันเนี่ย

ส่วนราชการ โทรศัพท์อย่างนี้ไม่ได้นะ
เขาอ่านข่าวอยู่หนุ่มอย่าเปิดโทรศัพท์อย่างนี้มันไม่ดีนะ
คุณนี่นะคุณบาปกรรมนะผมจะบอกให้นะ นะไม่มีมารยาท
ไอ้มิ้นอ่านเรื่องแบบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่
หยุดเล่นโทรศัพท์ คุณเปิดเสียงออกมาคุณเนี่ย
คุณนี่มีคนเลวจริงเลย
อย่าเล่นโทรศัพท์ฟังน้องอ่านข่าว นี่มันจริงๆนะ
ทำไมตอนกลางวันไม่เห็นจะตั้งใจเล่นโทรศัพท์ทำไมไม่ได้ คุณเป็นคนชอบใส่ความคนเหรอเนี่ย
เอาแล้วผู้ว่าตอนนี้ก็มีการประสานรองนายกแล้วนะคะ
นายสุพัฒนภงพันธ์มีชาวเรื่องของว่าจะมีมาตรการอะไรออกมาได้บ้างนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ปิดเนาะ
แล้วก็เขาขอความร่วมมือเรื่องทูบเทียนต่างอะไรอย่างนี้ค่ะ

เลี่ยงได้เลี่ยงละกันใช้คำนี้เพื่อไม่ได้เป็นการเพิ่มฝุ่นละออง
แล้วก็มีรองศาสตราจารย์คณะแพทยศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็ออกมาโพสต์เตือนนะคะว่า
ใครที่มีปัญหาเรื่องของแบบทางเดินหายใจ
เป็นโรคหอบหืดเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างนี้

เพราะว่าไอ้อากาศโหดช่วงนี้เนี่ยนะคะ

มะเร็งปอดก็ดีหอบหืดหลอดลมอักเสบเรื้อรังก็ดี

แล้วก็หลอดเลือดโรคไตเสื่อมเรื้อรังด้วย
แล้วก็เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยที่จะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาล

มันส่งผลต่อทารกในคันด้วยนะคะ

มันมันแค่เราสูดหายใจเข้าไปคงไม่เป็นไร
แต่ว่ากลายเป็นว่ามันมีผลจนถึงลูกในท้องด้วย
ก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
เอาเป็นว่าปฏิบัติตัวในยุคนี้

จริงถ้าทำได้
เรามีเครื่องฟอกอากาศที่บ้านมันก็จะดีแต่เอาจริงเครื่องฟอกอากาศราคามันก็ไม่ได้ถูกอะ
แล้วก็พยายามดูแลตัวเองดีคือถ้าเลี่ยงที่จะออกไปพื้นที่โล่งแจ้งข้างนอกได้
ก็เลี่ยงก่อนละกันช่วงนี้นะคะ
เห็นไหมล่ะ ไม่มีมารยาทอะไม่รู้เธออยู่วงการมาตั้งนานทำไมไม่รู้จะแบบ
ผมแกล้งผมแกล้ง ไม่เป็นไรหรอก
อยากจะรู้จะพูดว่ายังไง หนุ่มทำอะไรก็ได้เธอเธอทำอะไรไม่ผิดหรอก
นี่กำลังกำลังดูอยู่นี่ ดูอะไรอีก
เข้าไปดูเพราะว่าเขากำลัง ทำไมเธอไม่ตั้งใจฟังเขาสปง
ฮอตสปอร์ตมันเท่าไรเป็นอันดับที่เท่าไรมันมีผลกระทบต่อสุขภาพยังไง

เอาแล้วหมายถึงเล่นโทรศัพท์ได้เลยเหรอ
ไม่ใช่เปิดกำลังดูข้อความว่าเขาพูดถึงคุณได้ไงบ้าง อะ
นี่ไงจริงเขากำลังพูดถึงคุณอยู่
เขาบอกคุณมดดำเป็นคนน่ารัก ฮะ ไม่ได้เป็นคนส่ง ไม่ได้เป็นคนส่ง
มดดำไม่เป็นคนส่งอ้าวใครเป็นคนส่งให้ข่าวสดล่ะ
ไม่ ทำไมอะ อะไร
ไม่เพราะเขาเขาบอกว่าข้อความแบบว่า ข้อความที่ที่ลงอะเหมือนที่ที่มดดำ
จะไปรู้จักกับเขาได้ยังไงอะฮะฉันจะไปรู้จักกับนัก
ก็ไม่รู้อะแต่ว่าหมายว่า อย่าเสี่ยมเนาะ
ไม่ได้เสี่ยมแต่มันเป็นอะมันเหมือนจริงๆ

ก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นข่าวสดเขาลงไงก็เห็นคุณคุณ
ก็แบบว่าเหมือนประมาณเออพอแล้วหนุ่มเนาะ อะไรอีกล่ะ เอาอีกแล้วเหรอพอแล้วหยุดเถอะ ไปที่สภาดีกว่าน้อง วันนี้ที่การประชุมรัฐสภานี่ถึงขั้นครูแก้ว เขาขอร้องวันนี้ครูแก้วก็ขึ้นเป็นรองเออเป็นประธาน ฮะ ทำไมสภาอีกแล้ว ครูแก้ว
ในที่ประชุมสส เขาก็บอกนายก ยุบสภาเถอะ ค่ะ อืม
ไม่แต่นายกบอกแล้วนี่ว่านายกจะยุบ อืม นายกยุบก่อนอยู่แล้ว
นะฮะแต่หมายถึงว่าครูแก้วเขาบอกว่าเนี้ยรัฐมนตรีเองก็ไม่มาตอบกระทู้
ตายเดี๋ยวโทษนะคะนั่นเก้าอี้ใช่ไหมไม่ใช่คน
ถูกรัฐมนตรีเองก็ไม่มาตอบกระทู้สอสอก็ไม่มาประชุมนายก
สอสอเขาไม่อยากประชุมแล้วยุบสภาเถอะอันนี้คือจากรองประธานสภา
ครูแก้วของจังหวัดนครพนมเนี่ยนะฮะเขาออกมาพูดอย่างนี้เลยอืม
ซึ่งวันนี้มันก่อนที่จริงแล้วจะเข้าเข้าออกออกกันเนี่ย
ไลน์จริงคือวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ อ่าอุ้ยก็อาทิตย์หน้าแล้วดิคะ
อาทิตย์หน้าถ้าสมมุติอันนี้คือเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยคือครบเทอมนะ
คือสอสออยู่ครบเทอมถูกต้องแต่ถ้าสมมุติอยู่ไม่ครบเทอมเนี่ย
ก็สามสิบวันใช่ไหมจะต้องย้ายย้ายเข้าพักการเมืองใหม่เลยเนี่ย
สามสิบวันวันนี้นะครับคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรก็ได้แจ้ง
ให้กับที่ประชุมทราบถึงการสิ้นสภาพของสอสอสองคนนายสถิระ
เผือกประพันธ์สสชนบุรีพักเศรษฐกิจไทย

หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปไตยใหม่
ส่งผลให้สอสอที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตอนนี้

มีองค์ประชุมกึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่

คุณสุรทินก็ให้สัมภาษณ์ว่าตนเนี่ยได้ยื่นลาออก
สอสอวันที่สองกุมภาพันธ์เนื่องจากต้องเร่ง

จะส่งสอสอทั้งหมดสามร้อยห้าสิบคน
แบ่งเป็นสอสอเขตสองร้อยห้าสิบคน

น่าจะไม่ใช่สิบสี่กุมภาละ ครับ ค่ะ

หรอ เดี๋ยวนี้สสพูด วันได้

มันเหลือแค่สามสิบวันซึ่งทุกคนก็จะสัง
กัดพักกันทันหมดเลยนะแต่ถ้าสมมุติเขายุบสภาตามกำหนด
มันจะต้องเป็นหกสิบวันมันต่างกันตรงสามสิบกับหกสิบไง
คุณหนุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ้าวที่พูดไป ทำไมครับ
เพราะเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องฟังไง
ก็เธอหยุดเล่นโทรศัพท์ ผมกำลังฟังอยู่
ผมกำลังคำนวณกดเครื่องคิดเลขไง อ่ามันไม่แตกต่างกันเลยหนุ่ม
คำว่าสามสิบวันกับหกสิบวันมันไม่ได้ต่างกันนับเลขไม่เป็นหรอ
เร็วเร็วเร็ว เมื่อกี้ผมยังถามเลยว่าเท่าไหร่ อีบ้า
แล้วคุณก็ตอบเองแล้วเท่าไหร่อ้าวว่าไป กี่วันก็ต้องยุบสภา
เราต้องไปสมัครพักใหม่กี่วันถ้ายุบสภา ก็เราฟังคุณพูดอยู่
อีบาก็ตอบไปแล้วไงสามสิบวัน ก็สามสิบวันไง
แล้วยังไงเราเอาไปต่อ อีบ้า เขาก็บอกว่าเนี่ยแหละ
เหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่าๆ ก็จะยุบสภาแล้วล่ะ ค่ะ อา
ดังนั้นตนคิดว่าจะรีบลงพื้นที่หาเสียงดีกว่ามานั่งในสภา
เพราะประชุมไปก็ล่มไป ประชุมไม่ได้อะไรอะประชุมไปก็ล่มไป
อันนี้ถามแบบถามแบบไม่รู้แล้วกันนะคะพี่มด
หนูอยากรู้ว่าหน้าที่หลักของสอสอเนี่ย
คือเข้าประชุมลงพื้นที่หรือหน้าที่หลักเขาจริงทำอะไร
ณตอนนี้มันความเหมือนแบบว่าอย่างนี้ไง
มันไม่มีความแน่นอนถูกต้องป่ะมาประชุม
แต่ก็ไม่รู้ว่าในที่สุดแล้วเราแล้วคนอื่นล่ะ
ก็มันไม่สามารถประชุมต่อได้คือแค่อยากรู้ว่าอย่างอย่างคนที่เวลามาไม่ถึงกึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
เพราะว่าติดภารกิจหรืออะไรไม่รู้แหละหรือจะป่วยพร้อมกันร้อยคนหรืออะไรอย่างนี้
ก็เลยอยากรู้ว่าหรือจริงแล้วประชุมสภาจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้เหมือนวิชาเรียนเสกรวมมหาลัยอย่างเงี้ย
เข้าไม่เข้าก็ได้ไม่ได้เช็คชื่อแต่ว่ามันมีหน้าที่หลักภารกิจอื่นที่ต้องไปทำจำเป็นกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
พรบเนี้ย พรรคฝ่ายค้านไม่เล่นด้วยสมมติพรบกัญชาเนี้ยอย่าว่าแต่ฝ่ายค้านเลย
ฝ่ายรัฐบาลบอกไม่เอาด้วยก็ไม่มีใครเข้าประชุม

ถูกบางทีมาบางทีมาที่ประชุมนั่นแหละแต่ก็อยู่ข้างนอก
แล้วถ้าเข้ามาแล้วแบบว่าก็โหวตไม่เห็น
ยังไม่เคยไปเป็นสอสอนะลูกเดี๋ยววันหนึ่งถ้าพี่ไปเป็นสอสอเดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟัง

มดดำก็รู้หมดเลยอะมดดำไปไปทุกพักอะ
เอาอีห่า ให้รู้

เพื่อนฉันเป็นคนมีเพื่อน

โอ้ แรงอะ
อีบัดซบ ชั่ว

ฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะฮะ

เอาล่ะเหมือนเข้ามาเนี่ยก็ไม่ประชุม

ครูแก้วทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมอะครูค่ะ

ตัวผมเองเนี่ยก็อึดอัด

เวลามาประชุมครูแก้วก็บอก

เพราะรัฐมนตรีก็ไม่มีใครมาตอบกระทู้
ตัวรัฐมนตรีเองสมมุติวันนี้สสเข้าประชุมกัน

ไม่มีรัฐมนตรีตอบ ไม่มีใครคุย ไม่มีคนได้คุยด้วยเลย
จะคุยกับใครอะ เอาแล้วไม่ตอบแต่

มันมีโอเคมีสิทธิ์ลาถูกไหมแต่ถ้าไม่มาทุกวันมันก็

ไม่รู้สึกแบบอะไรกับเงินเดือนเหรอ?

เขาก็บอกว่าอย่างนี้เขาไปลงพื้นที่เตรียมหาเสียงดีกว่า

ยืนยันว่าผมจะทำให้พรรคประชาธิปไตยต่อไปเป็นเออไป

ไปเคารพทงชาตินะครับเดี๋ยวกลับมาครับ

ห้วยขวางนะฮะที่มีข่าว

ก็คือไป เรียกเงิน

ดาราสาวชาวไต้หวัน นะ ค่ะ

ซึ่งเป็นเพื่อนของเธอเป็นคนสิงคโปร์นะฮะ

ทางฝั่งของคุณสกายเองเนี่ยก็ตั้งโต๊ะแถลง

ก็คือพูดในหลายเรื่องทีเดียวนะครับ

เดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยเขาเองเนี่ยไปงานวันเกิดเพื่อน

ตำรวจเรียกพอลงมาเสร็จปุ๊บตำรวจ

ดูพยายามถามหาพาสปอร์ต
ถามหาวีซ่าเขาก็บอกว่า

พาสปอร์ตตัวจริงไม่ได้เอามาแต่ว่าโชว์รูป
ให้ดูปรากฏตำรวจก็ไปตะคอกเขา

เขาเป็นนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์เนี่ย
มาเที่ยวเมืองไทยสิบวันไม่จำเป็นต้องทำวีซ่า

ก็บอกว่าเนี่ยมีบุหรี่

ก็คือสามอ่า สามสาม สามหมื่น

ก็เท่าไหร่ สองหมื่นสี่ สองหมื่นกว่า
หรือค่าอีกสามพันก็รวมเป็นสองหมื่นเจ็ด

ก็เลยจ่ายไปสองหมื่นเจ็ดเขาก็งงอยู่เหมือนกัน

ไอ้บุหรี่ที่เขาซื้อมาเขาซื้อที่ตลาดห้วยขวางด้วยซ้ำไป

ซื้อที่เมืองไทยแล้วไปจับเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็คือเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นเลยนะครับ

พลตรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีนะครับ

กับทางเจ้าที่ตำรวจสนห้วยขวางทั้งหกนายนะครับ
ฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเรียกรับ

ถูกแจ้งข้อหาในครั้งนี้มาจากการที่

ไปถึงการสอบปากคำผู้เสียหายชาวสิงคโปร์นะครับที่มีความสอดคล้องกัน
ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิตนะฮะ
ปรับตั้งแต่หนึ่งแสนถึงสี่แสนบาทหรือประหารชีวิต
โอ้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
เบื้องต้นนะฮะผู้ต้องหาทั้งหกคนก็ให้การรับสารภาพในชั้นสืบสวน
แต่เมื่อมีการสอบสวนในชั้นพนักงานสอบสวนเพื่อลงสำนวนคดีปรากฏว่า
ทั้งหกคนปฏิเสธเลยนะครับเนี่ยฮะก็คือพลิกคำทันทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะฮะทางคณะทำงานก็มั่นใจในพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ
โดยหลักฐานสำคัญเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจากทางภาคเอกชนที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ของนายตำรวจเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
โดยเฉพาะสองนายครับที่มีการเดินไปพูดคุยกับทางผู้เสียหาย
อย่างไรก็ตามนะครับผู้สื่อข่าวรายงานได้บอกว่า
ดาบตำรวจอธิเวศจุลพันธ์เป็นผู้บังคับหมู่ปฏิบัติการป้องกันปราบปราม
ที่ปรากฏหนึ่งในเจ็ดรายชื่อถูกสั่งย้ายให้มาช่วยราชการ
ไม่พบว่ามีรายชื่อที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
เนื่องจากในขณะเกิดเหตุเจ้าตัวเนี่ยออกไประงับเหตุจริงนะครับ
ในพื้นที่รัชดาซอยสิบเนี่ยนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยภาพที่อันยูชิงได้มีการ
ถือไอ้บุหรี่ไฟฟ้าอยู่เนี่ย
เพราะตำรวจเป็นคนเดินเอามาแล้วใส่มือแล้วให้ถือ

คือมันมีคลิปจากกล้องวงจรปิดหลายมุม
ที่เห็นว่าเขาถือแล้วก็สูบ
แล้วพ่นควันออกมา ที่ตำรวจอะเอาคลิปพวกนี้มายืนยันว่าเนี่ย อ่า
เขามีบุหรี่ไฟฟ้าในมือจริงแล้วก็มีเป็นภาพนิ่ง
อีกหลายมุมที่ลักษณะเหมือนแคปมาจากกล้องวงจรปิด
ครับแต่อันนี้มันจะมีอันหนึ่งที่แบบว่า

เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยเอา บุหรี่ สามอันเนี่ยยื่นมาแล้วก็ ยื่นมาให้ถือ
ให้อันยูชิงถือแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้

ล่าสุดนะฮะผู้ต้องหาทั้งหกคนครับ
ยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์นะฮะ

โดยสารท่านเองก็พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหารวมไปถึงพฤติการแห่งคดีแล้ว
กรณีนี้ถือเป็นเรื่องร้ายแรงกระทบต่อภาพลักษณ์และกระบวนการยุติธรรมของประเทศโดยรวม
อีกทั้งจำเลยเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ
อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและกระบวนการในชั้นสอบสวน
ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ให้ยกคำร้องจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวผู้ต้องหาไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีครับ
คนแชร์ภาพนี้กันเยอะมากภาพที่ตำรวจแบบใส่หมวกใส่แว่นแล้วก็โดนคุมตัวแบบเดินขึ้น

ภาพนี้คนแชร์เยอะมากเลยใน น้ำเอ้ยมาน้ำเอ้ย มาลูกเออน้ำเออ นี่ เห็นไหมล่ะ เออเนี่ย

จากใส่ชุดเดียวกันกับคนข้าง บอกเลยนะอัปยศ อัปยศจริงๆผมบอกเลยเนี่ยถ้าเป็น
ถ้าโอเคเพื่อความเป็นธรรมหรืออะไรก็ก็บอกว่าโอเคถ้าเรื่องนี้เป็นจริง ก็ถือว่าอัปยศมาก

แล้วพอหลังจากเคสนี้มีเคสอื่นตามมาเพียบเลยมีคนจีนเขามาร้องนักเที่ยวจีนมาร้องว่าเขาก็โดนตรงนั้น
ซาอุมาร้องว่าโดนตรงนี้คือโอ้โหแต่คนไทยร้องมานานแล้วนะคะ

ก็ไม่รู้แต่อันนี้มันเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วก็
มันมันมันเป็นประเด็นที่เรียกว่าสังคมเองก็จับตามองแล้วก็คือดังไปทั่วโลกนะตอนนี้

สิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดน่าฟังหมดเลยนะแล้วก็ตรงหมดเลยด้วย
ใช่แต่ถ้าย้อนกลับไปอะย้อนกลับไปประมาณแบบเดือนปีที่แล้วประมาณแบบกลางๆปีที่แล้วเนี่ย
จริงถ้าที่ผมจำได้นะมีหนังสือคอลัมน์ของของพระอาจารย์วิคมชัดลึกหรืออะไรสักอย่าง
หรือมติชนเนี่ยผมจำไม่ได้เออเขามีการเขียนเรื่องนี้เหมือนกันว่า
ท้องที่ที่แถวแถวรัชดาเนี่ย เขาบอกเป็นท้องที่ที่แบบว่า แบบ น่ากลัวคือจะมีการเรียกรับเงินมีอะไรอย่างเงี้ย ใช่
เนี่ยแหละครับก็ ได้มีการเปิดนะฮะ เอออันนี้
กระบวนการรีดไถนะครับแล้วมีการส่งให้นายนะฮะ
ซึ่งเนี่ยแหละครับนครบาลแปดสิบแปดสนจราจรกลางเนี่ยฮะ

ส่งบชนรายเดือนนะฮะหนึ่งแสนคูณสามสิบวันสามล้านบาท
ทั้งหมด แปดสิบแปด สนก็คือ สาม ล้านบาท
รวมส่งบชนเดือนละสองร้อยหกสิบสี่ล้านบาทนะครับ
สำหรับจราจรกลางนะฮะส่งบชนรายเดือนหนึ่งแสนคูณยี่สิบด่านนะฮะ
เท่ากับสองล้านบาทต่อวันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสองล้านคูณสามสิบวัน
นะส่งให้บชนเนี่ยนะครับหกสิบล้านรวมๆแล้วทั้งสองทั้งสองสองสองอย่างเลยนะฮะสามร้อย

ขณะเดียวกันเขาก็แบ่งไปอีกว่าเมาแอลกอฮอล์เนี่ย

เท่าไหร่ตรวจฉี่ม่วงต้องมีต้องเอาเงินไปเท่าไหร่
ตรวจเจอยาเสพติดจะต้องให้เขาเท่าไหร่
ตรวจพบอาวุธเท่าไหร่จะต้องหาเงินตามนี้มา

บุหรี่ไฟฟ้าสามหมื่นแอลกอฮอล์สามหมื่น
ซึ่งคุณชูวิทย์เล่นใหญ่มากตอนนี้คือแบบว่าเขาบอกโอ้โห

เพราะว่าคุณชุวิตอะตั้งแต่ประเด็นเรื่องอันอยู่ชิงอะ
ตั้งเป้ายิงยิงไปหาพบชนอยู่แล้วว่า
พบชนควรจะต้องโดนย้ายด้วยไหม
ไม่ใช่แค่ผู้อำกับสอนอห้วยขวาง
อันนี้คือสิ่งที่คุณชุวิตพูดพูดแบบยิงยิงถามทางออกไปค่ะ

ก็อะที่ไฮไลท์สีเหลืองส่งให้ใครอะ
ก็คือส่งให้บชนเขาก็เลยมองกันว่า
เอาแล้วอย่างนี้บชนจะออกมาชี้แจงไหม

ซึ่งอันนี้ยังไงเนี่ยบรชนก็ต้องออกมาชี้แจง
ถูกไหมครับเพราะว่าอ่า
มีคนตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยมาแบบนี้

แต่เขาบอกตั้งแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งคือเมื่อวานนี้ค่ะเขาจะ
เขาจะแถลงทุกวันตอนประมาณสักสิบถึงสิบเอ็ดโมง
บชน จะแถลงทุกวัน บชนจะ

คือแล้วที่สำคัญดูดีฮะเฮียชูแกบอกเลย
ขบวนการด่านรีดไถเลยนะ

จราจรกลางอีกส่วนหนึ่ง
มิ้นแกไปเอาข้อมูลมาจากไหนนักหนา
แกเคยเธอเคยทำรายการพิธีกรกับเขาทุกวันอะ
หมายถึงคุณชูวิทย์ใช่ไหมคนส่งมาให้พี่มดคือหนูก็เคยถามเหมือนกันว่า
ทำไมคุณคือหนึ่งพูดยอมรับ
คือเขาเองก็เข้าไปคลุกคลีใช่ป่ะคะ

พออยู่ตรงนี้แล้วมันเจออิทธิพลทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างนี้

หลังจากที่เขาวางมืออะไรต่างนานาตั้งแต่แบบ

เขาบอกว่าคนส่งข้อมูลมาให้เต็มไปหมดเลย
มีแต่คน เอามาให้ ใช่ ไม่ หรอกคือต้องบอกว่าคุณชูวิทย์แกเป็นคนกว้างขวาง

นะฮะแล้วก็คือแกรู้จักคนเยอะ

และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณชูวิทย์แกเหมือนแบบ
เคยอยู่ในวงการเหมือนกับนักเลงมาก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเลงก็จะเกรงใจแกเยอะ

คือแกแกไปได้ทั้งสองสองฝั่งเลยไง

คือทั้งฝั่งฝั่งขออภัยนะคุณชุวิต
คือแกก็เคยแบบอยู่ในวงการแวดวงสีเทามาก่อน
แล้ววันนี้แกก็เหมือนกับกลับตัวล้างล้างมือในอ่างทองคำใช่

คือวันหนึ่งแกก็เหมือนกลับมาทำอะไรเพื่อประเทศชาติ

แกก็แบบพร้อมที่จะแบบว่าลุยเสมอ

มีน่าแอบถามแอบถามเหมือนกันเนาะ

แต่ว่ารอหลักฐานเด็ดก่อนแล้วค่อยเปิด

อ๋อคือเขาก็มีทีมงานทำของเขาเลย มีมีค่ะมีแต่ว่า

ข้อมูลที่ถูกต้องมาจากเขาซะส่วนใหญ่นะ

แต่พี่อะ แปลกใจที่แกพร้อมชนทุกคนเลยนะ

สันทนะมานอตกองสลากพระ
มาเนี่ยตอนนี้คือปะทะบรชนเลย
ใช่แล้วเล่นถึงบชนอะประเด็นน่ะอีกคือ

คือแบบก็สุดอะ
หลายคนเขาก็เป็นห่วงทุนจีนสีเทานี่ก็เรื่องใหญ่นะ
ถามว่าถ้าเป็นแค่แบบกลุ่มนักลงทุนชาวจีนจริงอะ
มันทำอะไรไม่ได้มากขนาดนี้ในเมืองไทยอยู่แล้วอะ
แกก็เปิดหมดตู้หงตู้ฮาวอะไรแกก็เปิดหมดนั่นแหละ เนี่ย
ตอนนี้หลายๆคนก็เลยบอกโอ้โหแกแบบถ้าสมมติแกทำเป็นยู แต่เคยถามนะจริงๆก็เคยแอบถามกันว่าคุณชุวิตกลับมาทำรายการไหม
แกไม่ทำ ไม่ทำอยู่อย่างนี้สบายกว่า
คือมันคือมันเหนื่อยนะพี่มดตอนทำรายการ ข่าวใส่ไข่แกก็มา แกบางทีแกมีตารางของแกบางทีแกก็ต้องไปหาหมอใหม่เลย คุณชูวิทย์ต้องออกกำลังกายทุกเช้านะคะเขา
ต้องว่ายน้ำทุกเช้าตอนประมาณตีห้าครึ่งค่ะ เขา ว่ายน้ำทุกเช้าแต่ว่าคือคือถ้าสมมติถ่ายรายการอย่างเงี้ยบางทีอ๋อเหรอแค่ตื่นตี ห้าครึ่ง
อย่างพี่หนุ่มพี่หนุ่มอย่างเงี้ยคือรายการมันออนช่วงเที่ยงถึงบ่ายใช่ป่ะคะแต่เราไม่ได้เตรียมตัวแค่นั้นใช่
พี่หนุ่มคือมันก็เตรียมทั้งวันแล้วบางทีเขาก็แบบมันเหนื่อยอะ ใช่ เขาแค่เป็นคนออกกำลังกายก่อน ถึงจะทำงานได้ ไม่เหมือนบางคนแบบ
ตื่นแบบว่าบ่ายสองตื่นบ่ายโมง วันก่อนเพิ่งจะบอกว่าตื่นบ่ายโมงบ่ายสองอยู่เลย คุณเพิ่งจะพูด สิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมง วันอาทิตย์วันอาทิตย์
ออกรายการนี้ผมจำได้คุณนั่งตรงนี้แหละแล้วก็พูดคำนี้
ฉันจะตื่นกี่โมงก็ได้เพราะฉันไม่ได้ไปทำรับงานให้ใครเขาเดือดร้อน
แต่ว่าคือคุณต้องพูดให้มันตรง เออ
คราวก่อนบอกตื่นบ่ายโมงบ่ายสองวันนี้มาปือบอกตื่นสิบโมง ปกติสิบเอ็ด
จะหาว่าคุณสตอนะไม่ได้นะ วันอาทิตย์ไงมันหยุด
ไหว้วันจันทร์มันเหนื่อย พี่หมดอะ เธอมันเหนื่อยจริงนะ
ไม่อยากจะลุกเลยอะ เนาะ ไม่อยากจะลุกแต่เห็นเวลาไปมูไปแม่ตื่นแต่เช้าตีสามตีสี่ตีห้าไม่ไปต่างจังหวัดได้เลย ไม่ฉันนอนตีฉันนอนดึก อีกนิดก็ลอยได้แล้วมดดำ เมื่อวานใครเล่า

ทำอะไรมาจะตายแล้วมันอยู่ห้องไอซียูอยู่เนี่ย จริงๆ นี่ไง ที่แพรรี่เขาเปิดเรื่องครู

คือง่ายดีเนาะกับการทำพิธีกรทุกวันนี้คือแบบว่า
มิ้นอ่านกันอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกใจ
แต่มึงเล่นโทรศัพท์ไง
ข่าวนี้ไม่รู้เรื่องอะไป อะก้มหน้าทำไม
ฟังรอฟังอยู่รอฟังอยู่ ไม่กำลังดูแมนยูเนี่ย สู้สิ แหมแก้เกออีกแล้ว เก่งเก่ง คือเมียหลวงเนี่ยบุก เร็ว
ขายบริการเลยแล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
โดยระบุว่าคนส่งคลิปมาร้องเรียนบอกรับไม่ได้
ตบสนั่นกลางเกาะภูเก็ตนะฮะไม่รู้ไปโกรธอะไรมาตบไม่ยั้งเลย
เจ้าหน้าที่ว่าไงครับในเวลาต่อมาเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์อีกครั้ง
ไม่จริงมือตบโหดเป็นข้าราชการ อืมแล้วมีแฮชแท็กอีกไม่นะ
โดยในคลิปเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผู้หญิงสาว
กระโปรงสีดำเนี่ยบุกเข้าไปตบนะฮะตีหญิงสาวที่นุ่ง
เพียงผ้าเช็ดตัวคุณหนุ่มดูสิ เนี่ย เขาใส่ผ้าเช็ดตัวเธอ
คือเคสนี้เป็นคลิปที่ออกมาตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะ
ใช่ที่เป็นแบบว่าเหมือนมีคนอะโทรมาบอกคือภรรยาของคนที่ใส่สายเดี่ยวสีดำ
ทำนองว่าเออเนี่ยเหมือนรู้สึกตรงนี้มันจะเป็นสถานที่เที่ยวมั้งคะเหมือนอาบอบนวดหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บอกว่าเออสามีมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วเขาก็บุกเข้ามา แล้วคือเขา เป็นโรงแรมเป็นโรงแรม
เออแล้วเขาก็จับแบบทั้งตบโชว์แล้วก็แก้ผ้าประจานคือแบบกระชากผ้าขนหนูออกอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น มัน ผิดนะ แล้วฝ่ายฝ่ายผู้หญิงเขาก็ยกมือไหว้แบบหนูขอโทษหนูไม่รู้
แล้วจะให้กูนั่งอ่านทำไมตั้งนาน หน้าที่อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ก็มันเป็นข่าวของคุณ คุณ ก็อ่านไป

ก็เล่าสิ เอ้า

ที่มาที่ไปก็คือว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเหมือนกับมีผู้ชายคนนึงเนี่ย
ทักเฟซบุ๊กมา ผู้หญิงก็ถามว่าพี่โตเนี่ยทักผมไปได้ยังไงรู้จักได้ไงเนี่ยครับ อืม
คนชื่อโตบอกว่าอ๋อพอดีเพื่อนเธอเป็นคนแนะนำฉันมา
ทีนี้ผู้ชายที่ชื่อโตคนนี้ก็บอกเอางี้น้องน้องบีน้องเนี่ยอยู่ที่ไหนเดี๋ยวพี่ไปรับนะ
จะพาไปหาเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักนี่แหละ
น้องผู้หญิงบอกโอเคได้งั้นพี่ก็มารับหนูแล้วกัน

พอรับเสร็จปุ๊บก็ขับรถพาผู้หญิงจะไปบ้านเพื่อนที่แนะนำที่รู้จักนี่แหละทาง เฟซบุ๊ก
ก็ระหว่างขับไปปุ๊บโตสะกิดบอกน้องน้องพี่ขอแวะโรงแรมหน่อยได้ไหม

ผู้หญิงก็บอกว่าก็ก็ได้ไม่เป็นไรก็เข้าก็เข้าเพราะว่า
ตอนแรกผู้หญิงก็บอกว่าเหมือนกับรู้สึกว่าเออก็
ก็ก็ผู้ชายก็อย่างนี้ผู้หญิงก็เป็นได้เหมือนกัน อืม
คือลักษณะเหมือนกับ one night stand อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสุดท้ายก็คือพาเข้าโรงแรม
เสร็จปุ๊บก็ไปมีสัมพันธ์อะไรกันเรียบร้อยนะฮะฝ่ายหญิงก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
เหมือนกับเอ่อมีอะไรกันไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย
เรียกเงิน แต่ผู้ชายก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวจะออกไป
เอาเงินให้อืมผู้ชายก็เปิดประตูโรงแรมออกไปปุ๊บพอเปิดปุ๊บ
เมียผู้ชายสวนเข้ามาเลย ผู้ชายเห็นเมียมาผู้ชายก็วิ่งขึ้นรถ อืม
แล้วขับรถหนีไป ส่วนตัวเมียก็เข้ามาแล้วก็มาตบผู้หญิง เลิศเนอะ
คนนี้ หนีเลย หนีเลยบอกจะไปเอาเงินให้คือตอนนี้ผู้หญิงก็บอกว่าหนีไปเลย
เงินก็ไม่ได้แล้วก็ โดนตบด้วยอะไรอย่างเงี้ยโดนกระทืบอีก โดนตบฟรี
อย่างนี้ฟ้องเขาได้นะ ใช่ไงปรากฏทำไมรู้ป่ะตอนนี้ผู้หญิงก็คือตัวแม่เขา
พ่อเขาเลยก็ตัดขาดเลย คือเพราะพ่อเพราะว่าเหมือนกับนั่นแต่ทีนี้ก็จะมีสังคมมุมหนึ่ง เสียหายเนอะ
ก็บอกว่า ก็จริงๆแล้วการแบบวันไหนอาจารย์เข้าใจแหละแต่ว่ายังไงก็ต้องมีการ

เขาก็บอกว่าเนี่ยที่ประโยคที่หลายคนสนใจ

แต่ก็ยอมรับนะก่อนมีเพศสัมพันธ์กับนายโต

มันเหมือนกับการขายบริการทั่วไปนั่นแหละ

หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยตนก็ไม่ได้อยากจะออกมาเรียกร้องอะไร

นะแล้วสุดท้ายวันรุ่งขึ้นก็มีคลิปหลุดออกมาจริง
คุณหมวยที่เป็นเพื่อนสนิทจึงบอกให้ไปแจ้งความ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวเองก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยพัง

อย่างแรกทั้งเจ็บทั้งอาย

อยากให้อีกฝ่ายดูแลสามีตัวเองให้ดีก่อนไหม
เรื่องบางเรื่องตบมือข้างเดียว
มันไม่ดัง เขาว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่มาเกิดเรื่องแล้วจะมาโทษแต่ฝ่ายผู้หญิงอย่างเดียว

อย่างนี้เขาเอาผิดทางกฎหมายได้ใช่ไหมกัญชัย
ก็ได้เพราะว่ามีการเอาคลิปเขาไปเปิดเผย
เพราะว่ามีการถอดเสื้อผ้าเขาแล้วประจานเขา อันนี้ผิดเต็ม
อันนี้ไม่ต้องพูดแล้วทำร้ายร่างกาย หนึ่งโดนทำร้ายร่างกายแน่ๆ คือแต่ว่าแต่ว่าทางฝั่งฝั่งน้องผู้หญิงที่ถูกตบเนี่ยก็อาจจะไปเข้า
ข่ายเรื่องของการแบบเหมือนแบบค้าประเวณีแต่ว่าคือด้วยของข้อกฎหมายผมว่าของฝั่งฝั่งฝั่งฝั่งที่ไปตบแรง
กว่า ก็คือหนึ่งทำร้ายร่างกาย อยากจับเขาแก้ผ้าเธอ

มึงไม่รู้เหรอว่ากูเนี่ยเขามีลูกมีผัวแล้ว

เขาบอกเพื่อจะให้มันจบเพราะเขาไม่ไหวแล้วเขาเจ็บ

จริงเขาไม่รู้หรอกเขาเพิ่งจะรู้จักผู้ชายคนนั้น

ผ่านเฟซบุ๊ก เอาพี่แล้วแล้วคุณเมียหลวงเขารู้ได้ยังไงว่า คงน่าจะ

ฉันว่าอ่านเนี่ย อาจจะเอาเอาจริงไหมเอาจริงไหม

อย่าว่าจะเป็นประสบการณ์หรืออย่าว่าเป็นประสบการณ์ไม่ได้นะ
คือเอาเป็นว่าเขาเล่าลือกันมากันแล้วกัน

คือลักษณะแบบเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบว่า
ฝ่ายชายไปคุยกับเอเจน

แล้วฝ่ายชายก็ไปรับผู้หญิงคนนี้แล้วก็พาไปโรงแรม

พี่ว่า มันจะเป็นทรงนี้แหละ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว

อย่างเงี้ยแล้วแล้วแบบเราไม่อยากจ่ายก็เลยให้เมียมาตบไม่หรอกมั้ง

แล้วสุดท้ายแม่ไม่ไปไม่ไปตบหัว

แล้วสุดท้ายเนี่ยคลิปในวันนั้น

ตัวผู้หญิงเขาก็บอกว่าคุณบีก็บอกว่า
สุดท้ายที่ไม่มีคลิปในนี้ออกเปิดก็คือ ผู้หญิงอะ อ่าไอตัวฝั่ง
คนที่ตบ อะ บังคับให้ให้ให้คุณ บีเนี่ยกราบเท้า ฝั่ง เมีย กราบ
พอคุณบีกราบเท้าเมียก็เตะเสยหน้า

เลยเหรอ ถูก ตัวเองคันเอง อาจจะพูดภาษาชาวบ้านจริงต้องไปตบหัวตัวเองก่อนหรือเปล่า ใช่คือหลาย หลายคน

เหมือนที่พี่หนุ่มบอกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง

ก็ต้องทำให้ผัวตัวเองอยู่ในกฎระเบียบไหม
เพราะถ้าอย่างนี้ยังไงก็ผิดเต็มเลย
แล้วแล้วก็แล้วไปทำอย่างนี้ไม่สงสารอีกคนนึงอีกคนนึงเขาบอก
นี่ฟังเขาหนูเพิ่งมาทำงานครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้วแหมถ้าเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะตัวเองเนาะ
อันนี้พูดยากเพราะว่ามันก็มีกฎหมายกำหนดเอาไว้อยู่แล้วว่า
คุณขายบริการมันผิดกฎหมายแต่ในขณะเดียวกันคือมันก็มันต้องแยกทีละส่วนเลย
ไอ้ขายบริการผิดไหมอะผิดถามว่าสมมติอะสมมติรู้ว่าเขามีลูกเมีย
แล้วกันนะคะรู้ว่าเขามีลูกมีเมียเป็นชู้กับเขาเนี่ยผิดไหม
อันนี้ผิดศิลธรรมถูกไหมคะแล้วถ้ามันมีภาพอะไรจัดการที่มันเห็นชัดเจนได้
คุณเขาฟ้องได้เหมือนกันอ่านั่นก็ได้ได้อีกข้อนึงแต่ไอ้ทำร้ายร่างกาย
ประจานแก้ผ้า ถ่ายคลิป ก็ผิดเหมือนกันคือมันก็ต้องแยกทั้งหมด นั่นแหละหนัก กว่า
คือพอมันมีกฎหมายปุ๊บมันก็ต้องค่อยแยกไปทีละข้อทีละประเด็น ใช่
แบบนั้นมาดูเรื่องของคุณน้อยกองสลากพลัสกันหน่อยนะคะก็รายวันเหมือนกันนะ
หลังจากที่เคลียร์ไปแล้วเนาะเรื่องที่ว่าคนที่ถูกสลากในงวดเมื่อวานนี้
จะขึ้นเงินยังไงแบบไหนก็คือขึ้นเงินล่าช้าประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
วันที่เจ็ดเนี่ยน่าจะได้เงินกันแน่นอนนะคะแต่ว่าอาจจะโดนหักภาษีด้วย
ก็มาพร้อมกับทนายความนะคะเข้าพบพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้บังคับการกองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคือเป็นเรื่องที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ร้องทุกข์กล่าวโทษมาว่ากองสลากพลัสร่วมกันเสนอจำหน่าย
และจำหน่ายสลากที่ยังไม่ได้ออกรางวัลเกินราคาที่กฎหมายกำหนด
ก็คือขายสลากเกินราคานั่นแหละ ซึ่งอันนั้นคือข้อหาแรกสุดเลยที่คุณน็อตโดนแจ้งเอาไว้
จริงรอบที่แล้วเนี่ยเรียกมารอบนึงแล้วแต่ว่าคุณน็อตขอเลื่อน
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยเรียกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะซึ่งคุณน็อตก็มาพร้อมทนายความ
คุณน็อตบอกว่าเออเดี๋ยวขอไปพบกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาให้สัมภาษณ์
เรื่องนี้พลตำรวจตรีอนันต์บอกว่าก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องการขายสลากเกินราคากับคุณน็อตแล้ว
ถ้าคุณน็อตสารภาพเนี่ยก็เปรียบเทียบปรับในชั้นพนักงานสอบสวนได้ ปรับไม่เกิน
หนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าปฏิเสธก็จะนำสำนวนส่งอายการสั่งฟ้องต่อไป
ก็ เรามีเสียงคุณน็อตพูดไหมอันนี้เขาแถลงตอนไหนอะ
ขอฟังเสียงหน่อยค่ะ เออ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครกลั่นแกล้งผมหรือเปล่า
แต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้จำหน่ายสลากเกินราคา แล้วมองว่าวิธีที่ตำรวจทำกับทางลูกค้า
ไม่ถูกแน่นอนอยู่แล้วครับอยู่ๆคุณจะไปหน้าบ้านลูกค้า
บางรายไปสองสามทุ่ม แล้วไปบอกให้เขามาเป็นพยานในคดีจำหน่ายสลากเกินราคา อืม
ลูกค้าผมก็ด่ากลับ บอกว่าเขาเต็มใจซื้อ กองสลากพลัดเดี๋ยวเราจะขายเสื้อ
นั่นแหละฮะจะเป็นทุนในการเดินไปรับทราบข้อกล่าวหาทั่วประเทศ

เปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตเอ้ยวิกฤตให้เป็นโอกาส น่ะ
เขาก็ยังยิ้มออกคุณน็อตเขาก็แบบพร้อมจะสู้
เขาไม่รู้หรอกว่าใครแกล้งเขาอะไรยังไง
เขาว่าอย่างนั้น เนาะ แต่อย่าง น้อยคนถูกรางวัลห้าสิบหกล้านใช่ไหม อืมค่ะ ก็ตามนั้น ค่ะ

เดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาให้เขาจะโอนเงินมาให้แต่ว่าขอกระบวนการในการดำเนินการนิดนึงนะคะ
แล้วมันจะจบยังไงต้องปิดไหมกองสลากพลัสเนี่ย
ก็คงต้องปิดก็ก็สั่งปิดมาแล้วอะพี่พี่มด อืมใช่จนกว่าจะได้เคลียร์หมดเนาะ

โอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยมคิ้วของเรา
เราเลือกเอง อ้าวไปดูเรื่องราวของ แพรรี่นะฮะก็ออกมาแฉครูบาไก่ นะครับ
ก็คือ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
คือแพรรี่เองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ออกมานะครับ
บอกว่า พระที่เป็นวัตถุโบราณ
นี่เห็นแล้วก็เพลียใจเมื่อไหร่จะฉลาดกันสักทีนะ
ชาวพุทธบางกลุ่มในประเทศนี้ปลดิฉันอยากถามไปถึงคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์
ขอนแก่นบอกว่าแบบนี้เข้าข่ายอวดอุตริไหมคะ
บกวนคณะสงฆ์ช่วยสอบอธิกรพระไก่
เพิ่มเติมในกรณีนี้ด้วยนะ
อ้างฌานอ้างนิมิตไม่ได้นะคะ
เนี่ยครับนักโบราณคดียันวัตถุโบราณที่ครูบาไก่ไปขุดเนี่ยเป็นของเก๊
คือสืบเนื่องมาจากที่ครูบาไก่เนี่ยนะฮะ

ไปบอกบอกว่าท่านเนี่ยนิมิตนะอย่างที่บอกไปว่าไปฝันเห็นนะครับ
เป็นพระนะครับแล้วก็อยู่ในดิน
ตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้ก็เลยไปบอกว่าเนี่ย
ตรงบ้านชาวบ้านเนี้ยก็คือให้ล้อมเป็นสายสิญจน์แล้วหลังจากนั้นก็มีการขุดลงไป

แลกแลกกันคนละเบรกเหรอ คุณเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย คุณ ดูนี่คุณดูคุณดูเห็นไหมคุณดูครูบาเห็น ไหม อะอะ คุณอะเชิญเลยเชิญเลยอะ ฉัน รู้ฉันรู้หมดเลยแต่ฉันเล่า ได้หมดเลยคือเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็บอกว่านั่งแบบเนี้ยหลับนะหลับนะ

เหรอ ทำไมอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเธอแถวตรงธรรมศาสตร์
ที่เขาไปดูท่าพระจันทร์ คนแถวท่าพระจันทร์บอกตื่นเต้นอะไรกันเหรอท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์

อาจจะคิดว่ามีการเสพสังวาสเท่านั้น

ไปอ้างตัวเองเป็นผู้วิเศษ
ต่างนานาว่าอัตมารู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้
แม้เพียงเด็กรู้เดียงสา

ใช่เขาบอกว่ามีสี่ข้อมาสำหรับอาบัติปราชิก

อุตริว่าเจอไปขุดสิไปขุดนี่ก็ผิดแล้ว

พระพูดเท็จพูดพร่อยในทางใดทางหนึ่ง
เพื่อทำให้คนอื่นเข้าใจว่าตนเองมีชาญ

จากการปฏิบัติอวดว่าอัตมาเห็นอย่างนี้

แม้เพียงเด็กรู้เดียงสาคนเดียวหลงเชื่อ

ก็คือมีเพศสัมพันธ์จะกับผู้ชายจะกับผู้หญิง

ลักของเขาก็คือขโมย

เนี่ยนะซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้ครูบาไก่ก็มีการเคลื่อนไหวไปแล้วทีหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าหลังจากที่ถูกโยงอุปถากอีคิวแล้วก็บุ๋มเนี่ยได้มีการออกมาเปิดรัวนะครับ
เรื่องราวที่ว่าหนึ่งเนี่ยไปคุยกับชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเจนจริงหรือเปล่า
ถึงขั้นมีการส่งรูปจรวดไปให้ดูกัน

เออจรวดจรวดกำลังดูจรวดไง
หลังจากนั้นก็มีแบบข้อเท็จจริงที่ปรากฏออกมาก็คือ
ทางฝั่งของพระไก่ก็บอกว่ามันไม่ใช่อัตมา
เพราะอัตมาเนี่ยต้องมีรอยสักที่ขา

เออทีเนี้ยปรากฏว่าทางฝั่งของอีคิวกับบุ๋มก็บอก
อ้าวแต่ไอ้ที่มีรอยสักเนี่ยเพิ่งจะสักเมื่อปีหกห้านะ

ก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นมีเรื่องของพระตอกเสาเข็ม

อ่าไม่ใช่อันนั้นก็บอกไปแล้วไม่ใช่เพราะมีคนบอกไม่ใช่

Banana Boat Banana Boat กับเจ็ตส
คือมีเรื่องของการไปขัดสีไปส่งน้ำ

ขี่เจสสกีเสร็จปุ๊บระหว่างเขาก็หันมาโบกมือ

เออไม่ใช่โปรดสัตว์นะโปรดสัตว์
ตัดพวกปลาชงปลาฉลามไม่ใช่นะ

เงินที่สร้างหายไปไหนหมด

เขาบอกอยู่ในเซฟ เขาบอกเขาเก็บไว้ในเซฟเพื่อความปลอดภัย

เอาออกมาให้ดูสิอยู่ที่ไหนเขาจะได้

แล้วบอกจะไปสร้างวิหารวิหารยังค้างเติ่งอยู่อย่างนั้น

รับจากทองมาเนี่ยคือจะไปสร้างวิหาร
แต่ก็เขาบอกว่าโอเคล่ะก็มีอีคิวกับบุ๋มเนี่ย
ก็จะสร้างแบบว่าท้าเวสวันเจ็ดเมตรแปดเมตร

นั้นอีคิวกับบุ๋มก็ต้องออกมาตอบให้ได้เหมือนกันว่า
ตอนนั้นให้โอนเงินเข้าบัญชีอีคิวกับบุ๋ม

จริงแล้วคือเขาเอาเงินส่วนตัวออกไปก่อน
เพราะมันได้ไม่ครบได้ไม่ถึง

แล้วตอนนั้นตอนนั้นก็คือแบบมีการเอาคืนก็มีการเรียกคืนอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าอย่างเรื่องของบานาน่าโบ๊ทอย่างนี้

ทางฝั่งของครูบาไก่ท่านก็เลยออกมาบอกว่า

แล้วก็ไปให้พระผู้ใหญ่ติเตียน

คือถ้าเกิดแสดงเป็นความสง่างามจริง

ไม่งั้นก็คืออาจจะมีเป็นบรรทัศน์ไง
คือเวลาที่แบบพระรูปอื่นก็อยากจะทำอะไร

คนบอกโอ้โหต้นปีอย่างนี้ แฟนหนังมาต้องเตรียมตัวให้ดีนะฮะเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ย
คุณจะมีหนังให้ดูต้องยอมรับ

ถามฉันแปลกนะไม่มีในมือเนี่ย
อย่างยิ่งใหญ่ในมหานครสกายวอล์ก
มีดารานักแสดงมาร่วมงานอย่างมากมาย

ไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทน้อง ไบร์ทวชิร วิทย์ น้องบิ วกิ้น นะแล้วก็คุณบัวข ไบร์ท วชิร วิทย์อ่าไบร์ทวชิรวิทย์

ว่าหนังเนี่ยรอเจาะคิวให้ทุกคนได้ไปแบบสนุกกันเต็มอิ่มหลายเรื่องมากนะคะ
ตั้งแต่ Ant-Man and the Wasp นะคะ
ตะลุยมิติควอนตัมแล้วก็มี Guardian of the Galaxy สาม
แล้วภาพยนตร์ไฮไลท์เนี่ยก็คือเรื่อง Ant-Man and the Wasp ตะลุยมิติควอนตัมนะคะ
ฉายวันพุธที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้
ก็เป็นเรื่องราวคู่หูซูเปอร์ฮีโร่แอนด์แมนแล้วก็ The Wasp
ที่ออกเดินทางตะลุยมิติควอนตัมสู้กับวายร้ายตัวล่าสุด
ที่เขาบอกว่าโหดที่สุดคนหนึ่งของจักรวาลอย่าง

แคงเหมือนหอยแคงอย่างเงี้ยเหรอ อีบ้า แคง อยากรู้

นะฮะอีกสองสัปดาห์นะครับก็จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วนะฮะ
คุณสามารถไปซื้อตัวล่วงหน้าได้เลยนะครับวันนี้

วันนี้ถ้าคุณมีโอกาสเข้าไปดูไปดูเถอะ
แล้วจะเห็นว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันไปไกลแล้ว

เดี๋ยวฉันไม่ได้ชุดนะเธอเตรียมจ่ายเงิน

พักกันสักครู่ฮะ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เอาละหลายคนก็อย่างที่บอกวันนี้พิงกี้ก็ออกมาปรากฏตัวต่อสื่อครั้งแรกนะฮะ
มีสิทธิ์ถอดเฉพาะเวลาถ่ายนะฮะแล้วจะต้องมีคนเซ็นรับรองด้วย
เนี่ยแล้วก็เมื่อสารอนุญาตปลดกำไร อี เอ็ม เนี่ย
เพื่อสะดวกในการรับงานแสดงแล้วก็การเดินทางเนี่ย
พี่กี้บอกว่าตัวเองเนี่ยมาบวงสวง เรื่องกุมาร

น่าจะถ่ายไปบ้างแล้วก่อนที่จะมีเรื่องอ่าออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
อืมนับว่าเป็นครั้งแรกที่ปรากฏตัว
สื่อเขาบอกตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ย
ก็ไม่ได้กดดันเพราะเราคนทำงานเราศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่ง
ที่ทำอยากให้ฟังเสียงนางมากกว่าอ่านไปฟังสั่ง
ไป บางทีชะตากรรมมันก็แบบพัดพาสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตเราใช่ปะแต่ว่ามันอยู่ที่ พี โอ วี หรือว่า point of view ของ ของการตั้งรับว่าเราจะตั้งรับแล้วก็มองมันแล้วก็หาเหลี่ยมของมันว่าเราจะ มองมันยังไงให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็วันนี้ก็ถือว่า ชีวิตเราก็คือเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่ว่าคือความจริงก็มันเป็นความ
จริงที่มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแล้ว กฎหมายก็คือ
เราก็สู้ตามกระบวนการกฎหมาย

กฎหมายว่ายังไงก็สู้ตามนั้น
และเราก็รอว่า
ความจริงกับสิ่งที่เป็นความยุติธรรม
เราเชื่อว่ามันจะรอเราอยู่อยู่อยู่

เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องแพนิกไม่ต้องตกใจ
วันหนึ่งเดี๋ยวมันจะพิสูจน์เอง

เขาก็บอกว่าจริงก็บ้านก็นั่นแหละเรื่องบ้าน
แต่ขายไปนานแล้วเป็นบ้านที่เคยซื้อให้พ่อแม่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยติดการพนันตามข่าวลือหรือเปล่า
นะฮะว่าแม่เนี่ยแม่ของพิงกี้เนี่ย
ติดการพนันตามข่าวหรือเปล่า
เขาก็ยืนยันว่าแม่เขาไม่ได้เล่นการพนันตามข่าวลือ
สำหรับเรื่องงานไม่มีข้อจำกัด

เพราะสารยังไม่พิพากษาตอนนี้เขาก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์
ส่วนเรื่องกำไรอีเอ็มมีข่าวคาดเคลื่อนนะคะ
เราขอสารถอดเพื่อมารับละคร
คือนางมีละครแบบสั้นเป็นแบบว่า

แบบถ่ายอาทิตย์สองอาทิตย์เสร็จอย่างเงี้ย

แล้วก็ต้องใส่ทันทีสมมุติว่าถอด

ต้องใส่ก็คือจะต้องให้ตำรวจใช่ไหม
มันไม่ได้ถอดเองได้ใช่ไหมพี่หนุ่มไอ้กำไรพวกเนี้ย

ถอดตรงเฉพาะณตอนที่ถ่ายละครแล้วก็ใส่ใหม่
ขอสารไว้จนเสร็จสิ้นภารกิจ
ถ้าปิดกล้องก็อาจจะต้องกลับไป
ทุกอย่างอยู่ที่ดุลพินิจของศาล
ซึ่งทุกคนก็สามารถยื่นเรื่องได้

อะเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวกลับมาครับ

พาทางคุณพิพิธพล พุกกะณสุดหรือว่าทีเจเซเตอร์เนี่ยนะครับเป็นนักร้องชื่อดัง
แล้วมีผู้เสียหายอีกมาสัก๒๐บาทคนไปแจ้งความออกตัวหนูหลังถูกพิจารณาชีพหลอกเงินสั่งซื้อ
แล้วก็เชิดเงินหนีไปค่าความเสียหายประมาณยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านนะคะเพราะมันแพงมาก
เปิดเผยสื่อว่า ดาราหลายคนก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนะครับ แม่เหล็กแพงมาก
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายไว้เป็นหลักฐาน
นะครับแล้วก็นำไปเสนอผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไป

ถ้ากล้าสั่งขนาดนี้แปลว่าร้านเนี้ยต้อง เพราะว่าเพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เวลาซื้อโมเดลซื้อ figure อย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเลือกร้าน คืออันนี้ข่าวข่าวออกมาแบบ
แล้วอะค่ะที่เป็น ไอ้เนี่ยเหรอไอ้ตัวอย่างเงี้ยเหรอ ตัวหมี Bearbrick อะไรอย่าง เงี้ย ตัว ที่แพงอะคือ Bearbrick ตัวที่เป็นหมีอะมันจะมีแบบ collab กับศิลปิน collab กับแบรนด์เยอะ แต่ว่าคุณแจ็คคุณแจ็คคุณแจ็คแฟนฉันรอดนะ คุณแจ็คแฟนฉันไม่โดน นะ เออ หมดแล้วเธอ ๆอ๋อ แจ็คไป เล่นแต่พระ ตุ๊กตามันขายหมดเลยบอยเนี่ยแหละซื้อ แต่บอยอะซื้อจนแม่
สือพ่นไฟ เนี่ยแล้ว กับชานมของเขาแต่ว่าเขาบอกว่าทางร้านน่ะได้รับอนุญาตคือไปขออนุญาตให้โพสต์แล้วนะดังอยู่แล้วนะ
ไม่ได้แอบถ่ายและแอบโพสต์เองเพราะเขาซีเรียสเรื่องพวกนี้
เขาบอกว่าสงสัยคงมาเป็นการส่วนตัวแหละ
บอกพี่แจ๊คดูฟินมากดูจอยมาก
คงแบบเหมือนคงแฮปปี้ที่เหมือนได้ใช้ชีวิต
เป็นคนธรรมดาคนนึงอะไรแบบนี้

ไทยของไทยค่ะของไทยคนไทยเลยเจ้าของคนไทยเลย เกตใช่ไหม

สกายนั่นก็หล่อ สกายงั้นเมื่อวานกระเทยชอบชอบเธอ เมื่อวานมีแต่
เลยเด้อ งงมาก ไม่ค่อยดูข้อความกันดีกับ ใช่ไหม
โอเคพรุ่งนี้ห้าโมงสี่สิบห้านะ

สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา